คุณผู้ชมครับวันนี้ที่ประชุมครม.ก็มีมติเห็นชอบนะครับ
ให้จ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทสำหรับคนที่มีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
เพิ่มขึ้นจาก สิบสี่ ล้านคนเป็นไม่เกิน สิบหก ล้านคนครับ
แต่ว่ามันก็มีเรื่องราวสะเทือนใจเกิดขึ้นในสังคมของเราครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาตกงานคุณผู้ชมไปนั่งอยู่ข้างตลาดขอเงินคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
เนื่องจากว่าภรรยาเพิ่งคลอดลูกได้สามเดือนแต่ว่าตัวเองไม่มีเงินซื้อนมให้กับลูกกิน

เล่าเรื่องที่เจอระหว่างกำลังเดินไปซื้อทุเรียนได้พบกับชายคนหนึ่ง
นั่งอยู่กับพื้นหน้าตลาดนัดบริเวณสี่แยกเทพารักษ์
พร้อมกระดาษเขียนข้อความผมตกงานแล้วต้องการกลับบ้านที่จังหวัดพัทลุง
และมีลูกเล็กที่เพิ่งคลอดไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกิน
เจ้าของเฟซบุ๊ครายนี้จึงให้เงินช่วยเหลือไปจำนวนหนึ่ง
พร้อมกับซื้อนมผงมาให้ด้วย ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจึงลงพื้นที่ทันที
พบกับนายอภิชาติและนางสาวสิริขวัญทองเจริญสองสามีภรรยา
พร้อมลูกชายอายุประมาณสามเดือนนั่งอยู่ภายในห้องเช่าเล็ก
นายอภิชาติเล่าถึงสาเหตุที่ต้องออกไปนั่งขอความช่วยเหลือ
เพราะตกงานก่อนหน้านี้มีอาชีพรปภแต่ได้ค่าจ้างรายวัน
ส่วนภรรยาทำงานเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เมื่อโรคโควิด สิบเก้า ระบาดกลายเป็นคนตกงานทั้งคู่
ไม่มีเงินแม้จะฝากครรภ์ ทุกวันจะเดินจากที่พักระยะทางกว่า
สามกิโลเมตรไปนั่งขอความช่วยเหลือที่ตลาดนัด

ผมไม่มีทางเลือกเยอะเยอะครับพี่เพราะว่าจะไปปล้นไปจี้
ผมทำไม่ได้พี่เพราะอนาคตลูกผมอีกสองคนนะครับ
ผมก็เลยตัดสินใจแบบเราไปแบบสุจริต
เราไปขอเขาดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ

ผมสงสารเขาไม่อยากให้เขาลำบากกับลูกครับ
เพราะว่าลูกก็ลำบากพอแล้วอะไรประมาณนี้แล้ว
แล้วไปสมัครงานมันมันค่อนข้างยากอะพี่
เพราะว่าอายุผมก็เยอะแล้วครับสี่สิบกว่าแล้ว
แล้วก็ตั้งใจว่าคือโกหกแฟนไว้ว่า
ผมไปหาเพื่อนไปยืมเงินได้มาจากเพื่อนอะไรประมาณนี้

ส่วนนางสาวสิริขวัญทองเจริญผู้เป็นภรรยา
บอกว่าตัวเองไม่เคยรู้มาก่อน
ว่าทุกครั้งที่สามีออกไปข้างนอก

จนกระทั่งครั้งล่าสุดรู้สึกผิดสังเกต
เพราะมีโทรศัพท์โทรเข้ามาแสดงความจำนง
ที่จะช่วยเหลือไม่หยุดจนรู้ความจริง
รู้สึกสงสารและเห็นใจสามีที่ต้องมาทำแบบนี้
เราเป็นครอบครัว เรามีลูก
ต้องช่วยกันดูแลเขาแค่นั้นเอง
เราทะเลาะกันแค่ไหนเราก็ไม่ทิ้งกัน

เพราะว่าอยู่กันมาทะเลาะเบาะแว้งกันมีตลอด
แต่ว่าพอเรามีลูกเราก็ต้องช่วยเหลือกัน
และยิ่งมีตัวเล็กขึ้นมาอย่างนี้ มันก็ยิ่งเพิ่มภาระเราขึ้น
เราจะไปทำแบบสิ่งไม่ดีเราก็ไม่ทำ
ดีใจที่บอกมีคนส่งนมมาให้กินด้วยนะอะไร

เพราะว่าหนึ่งพี่เขาอดได้แต่น้องเขาจะอดไม่ได้อะไรอย่างนี้
เราก็คิดถึงลูกเป็นหลักอยู่แล้ว

มีเจ้าหน้าที่จากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ

เดินทางเข้ามาสอบถามข้อมูล

และยังมีผู้ใจบุญสมทบทุน
ซื้อนมผงสำหรับเด็กแรกเกิด

พร้อมเงินจำนวนหนึ่งให้กับครอบครัวนี้ด้วย
ส่วนวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เห็นชอบขยายจำนวนผู้ได้รับผลกระทบ

จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกำหนดไว้ สิบสี่ ล้านคน
มาเป็นไม่เกิน สิบหก ล้านคน
รายละ ห้าพัน บาท สาม เดือน

ที่ขึ้นทะเบียนไว้ไม่เกิน สิบ ล้านราย
รายละ ห้าพัน บาท สาม เดือนเช่นกัน และกลุ่มที่ สาม คือคนพิ
การที่มีบัตรผู้พิการรายละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลาหนึ่งเดือน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน